ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะอดีตคนเคยรักกัน
คือยังไม่ไปไหนอะฝ่ายชายยังตามมาราวีฝ่ายหญิงอยู่
มีทั้งโพสต์เฟซบุ๊กข่มขู่นะแล้ววันดีคืนดีเอาปืนมา
มาข่มขู่ฝ่ายหญิงด้วยอุ้ยฝ่ายหญิงเขาก็กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยสิคะ
ไปแจ้งตำรวจให้ช่วยจัดการทีเรื่องนี้ค่ะอดีตแฟนนุ่มเนี่ย
เขาไม่ยอมที่จะแล้วก็แล้วเลิกกันแล้วก็ไม่ขาด
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ชัยภูมิก่อนหน้านี้เนี่ยผู้เสียหาย
ก็คือนางสาวอารยาใจเที่ยงถูกอดีตแฟนนุ่มเขาข่มขู่
เขาก็ร้องกับสื่อมวลชนนะว่าอดีตแฟนนุ่มคนนี้
คบหากันมานานคบหากันมาห้าปีแล้วแล้วก็เลิกรากันมาประมาณหนึ่งเดือน
ปรากฏว่าฝ่ายชายตามรังความหลายอย่างเลยคุณทัศนัย
ส่งข้อความโพสต์ข่มขู่โชว์อาวุธปืนรุนแรงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ยังมีการพยายามข่มขู่คุกคามบริเวณบ้านของเธอด้วย
ทีนี้เธอบอกว่าสิ่งที่เธอโดนก่อกวนเนี่ยนะวีดีโอคอลมาก็มี
ไม่ใช่แค่โพสต์เฉยไงมาถึงหน้าบ้านตัวเธอกับ
คือเธอก็อยู่สองพี่น้องเนี่ยนะคะก็เริ่มภาวะแล้ว
ไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็มีการพกอาวุธปืน
เข้ามาข่มขู่จะเอาชีวิตยิ่งช่วงสามสี่วันที่ผ่านมา
นี่คือเธอโดนตลอดเลยทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย
แล้วก็เลยไปแจ้งความค่ะที่สพเมืองชัยภูมิ
เพราะว่ากลัวไงไม่รู้ว่าฝ่ายชายจะเกิดคลั่งอะไรขึ้นมา
แล้วจะมาทำอะไรเธอมากกว่านี้หรือเปล่า
ทีนี้พอแจ้งความกับสพเมืองชายภูมิแล้ว
ล่าสุดนะคะอดีตแฟนนุ่มคนนี้
คือนายถุงเงินเชื้อโนนแดงอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็ติดตามข่าวนี่แหละค่ะรู้ว่าอ้าวนี่ข่าวของเรานี่
ดังไปทั่วเมืองแล้วก็เลยเดินทางมาพบกับ
พันธุ์ตำรวจโทประสิทธิ์ อุตรส สารวัตรสืบสวน
สพเมืองชัยภูมิก็จะแสดงความบริสุทธิ์
แล้วก็บอกว่า คือ คือเขาแสดงความบริสุทธิ์
ชี้แจงด้วยนะบอกว่าปืนที่ผมโพสต์ในเฟซบุ๊กทั้งหมดเนี่ย
คุณตำรวจมันไม่ใช่ปืนของจริงมันเป็นปืนของปลอม
แล้วรูปเนี่ยมันก็เป็นภาพเก่าตอนที่ผมเป็นเป็นทหารเกณฑ์
ที่มันมีรูปที่ผมเป็นทหารอันนี้ผมยอมรับว่าเป็นปืนจริง
สมัยตอนที่ผมเป็นทหารเกณฑ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ทีนี้ค่ะ
ในเฟซบุ๊กเนี่ยก็ไปอ่านนะดิฉันก็ไปไล่อ่านดู
ปรากฏว่าในเฟซบุ๊คเขาโพสต์บอกว่ามีแต่ความตายเท่านั้น
ที่จะพากเราไปจากกันได้อันนี้ ตัวในถุงเงินเขาบอกว่า
มันก็เพลงไงคุณตำรวจคือช่วงนี้ผมอกหักอะ
ผมทำใจไม่ได้อะที่ถูกอารยาเนี่ย
อดีตแฟนของผมบอกเลิกอารมณ์มันก็พาไป
ผมไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใครซะหน่อยผมยังทำใจไม่ได้อะ
คุณตำรวจไม่เคยอกหักเหรอ ทีนี้ตำรวจเขาก็มีการตรวจปัสสาวะ
ในร่างกายนะคะแต่ก็ไม่เจอสารเสพติด
ด้านฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณตำรวจคะ
ต่อให้เขาจะบอกว่าปืนปลอมยังไงดิฉันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
เพราะว่าเขามีการมาคุกคามมาข่มขู่ถึงชีวิต
ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขารักดิฉันจริงเนี่ย
เขาไม่น่าจะมาทำแบบนี้อันนี้คือฝ่ายหญิงบอก
เพราะฉะนั้นฝ่ายหญิงเขายืนยันจะดำเนินคดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลย ฝากเตือนฝากเตือนบอกว่า
จะมาอ้างว่าตัวเองอกหักอารมณ์พาไปไม่ได้นะ
คุณต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ที่มีการไปโพสต์เฟซบุ๊กเข้าข่าย
นำภาพข้อมูลอันเป็นเท็จทำให้คนหวาดกลัว
แตกตื่นต่อสังคมเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์
ดังนั้นจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีการนัดฝ่ายชายเนี่ยนะคะ
ก็คือนายถุงเงินมาสอบสวนเพิ่มเติม

โดยเฉพาะเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะคะ อืม